คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเนี่ยมีคนเข้าไปภายในบ้านร้างแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ภายในซอยลาดพร้าว หกสิบสอง
ไปพบกับโครงกระดูกนะคะตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทีนี้ไปตรวจสอบแล้วไปพบเบาะแสเพิ่มเติม
ก็คือเป็นบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ชาย
วัยรุ่นชาวจังหวัดลบบุรีแล้วไปพบอุปกรณ์การเสพไอซ์
แต่ที่มันน่าสงสัยปรากฏว่าพอตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะ
โครงกระดูกที่พบเนี่ยลักษณะสรีระมันเหมือนผู้หญิง
ใช่คือเขาบอกว่าตรวจจากกระดูกเชิงกรานต่างแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นผู้หญิงคือเมื่อวานนี้เนี่ย
ไทยรัฐออนไลน์ไลฟ์อยู่ด้วยดิฉันเข้าไปดูด้วยนะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปมันเป็นบ้านร้างเลย

ใช่เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจส่งโครงกระดูกไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
เพิ่มเติมแล้วนะคะว่าเป็นของใครยังไง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครดูข่าวนี้อยู่ลูกหลานท่านหายออกจากบ้านท่านก็ลองดูนะคะ
บ้านที่ไปตรวจสอบเนี่ยเป็นบ้านร้างหลังนี้แหละตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว หกสิบสอง
ลักษณะคือเป็นอาคารสูงสามชั้นมีชั้นใต้ดินด้วยหนึ่งชั้น
แต่ว่าปัจจุบันชั้นใต้ดินก็คือโดนน้ำท่วม
ส่วนบริเวณรอบบ้านมีต้นไม้ทึบปกคลุมแบบนี้นะคะ
ที่พื้นเนี่ยเต็มไปด้วยเศษขยะแบบนี้ค่ะ
ผู้หญิงสวมเสื้อสีฟ้าที่อ้างตัวบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
เป็นคนไปพบโครงกระดูกคนแรกเธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่า
เธอเข้ามาที่บ้านมาตรวจสภาพบ้านเพื่อที่จะปรับปรุงซ่อมแซมมาสร้างใหม่
มาพบโครงกระดูกที่บริเวณชั้นสองของบ้าน
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ
สภาพโครงกระดูกอยู่ในลักษณะคือนอนหงายอ้าขา
ไม่พบร่องรอยว่ากระดูกหรือกระโหลกเนี่ยมีลักษณะผิดรูป
ใกล้กันไปพบโครงกระดูกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือไปพบเสื้อผ้า
แล้วก็ชุดชั้นในของผู้หญิงวางอยู่ด้วย
ไปก็ไปพบอุปกรณ์การเสพที่ยังมีสารเสพติด
ค้างอยู่ในอุปกรณ์การเสพอยู่เลยนะคะทีนี้ไปพบกระเป๋า
ภายในกระเป๋ามีบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็ใบขับขี่ของผู้ชายอายุสิบเก้าปี
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดลบบุรีอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีการบอกชื่อนะ ทีนี้เราไปสอบถาม
นายอัธวุฒิโพอำภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่า
โครงกระดูกที่พบเนี่ยสันนิษฐานนี่คุณผู้ชม
นี่ค่ะบัตรประจำตัวประชาชนนะสุภรัตน์โสวภาค
เป็นชาวจังหวัดลบบุรีแบบนี้แต่ทีนี้บัตรประจำตัวประชาชน
ยังไม่ได้สามารถบอกได้นะว่านี่คือผู้ตาย
เพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าไปดูลักษณะเบื้องต้นโครงกระดูกที่พบเนี่ย
น่าจะเป็นเพศหญิงนี่ไงเพราะไปสังเกตจากกระดูกเชิงกรานแล้วก็ช่วงสะโพก
ส่วนระยะเวลาที่เสียชีวิตคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองเดือน
ส่วนบริเวณที่พบโครงกระดูกนั้นไม่มีกลิ่น
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่รู้ว่าข้างในมันมีศพอยู่
ชาวบ้านบอกว่าคือก็ไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าบริเวณนั้นมันมีขยะกองอยู่ด้วย
ก็แยกไม่ออกนะว่ามันเป็นกลิ่นศพหรือว่าเป็นกลิ่นกองขยะ
ทีนี้เราไปสอบถามชาวบ้านเพิ่มเติมคนนี้แหละค่ะ
ชื่อว่านายสมชายทานธรรมวงศ์เป็นคนเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้าง
เจ้าของบ้านไม่เคยมาพักอยู่อาศัย ไม่เคยมาทำความสะอาดกว่าสิบปีแล้ว
บ้านอยู่ในซอยลาดพร้าวหกสิบสองแล้วก็จะรู้ดีดีว่า คือบ้านหลังนี้เป็นที่มั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น
จะเข้ากันมาจับกลุ่มเสพยาเสพติดแต่ช่วงหลังไม่พบว่ากลุ่มวัยรุ่นเข้ามาอีก
ซึ่งชาวบ้านก็สงสัยนะคะก็เลยเข้ามาดูจนกระทั่งพบโครงกระดูก
คาดว่าอาจจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วก็ทิ้งศพไว้หรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเข้ามาอีกเลยค่ะ
นานนะครับนานเท่าที่ผมเนี่ย
ปีที่ที่หลานมาเรียนก็ปิดมานานแล้ว
ใช่ไฟไฟลุกเคยไฟลุกเคยไฟไหม้ไหม้ขยะในนั้นไม่มีเลยนะ
ผมมารับหลานอยู่ประจำไม่มีกิน
ทีนี้หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้นำโครงกระดูกไปตรวจสอบ
สถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ตำรวจสนวังทองหลาง
มีการตั้งประเด็นการเสียชีวิตไว้สองประเด็น
ก็คือหนึ่งผู้ตายอาจจะเสพยาเสพติดแล้วช็อกเสียชีวิตเอง
ประเด็นที่สองหากว่าโครงกระดูกนี้เป็นผู้หญิง
ตามที่มีการสันนิษฐานไว้เบื้องต้นจริง
ก็คาดว่ากลุ่มคนร้ายอาจจะล่อลวงผู้เสียชีวิตมากระทำชำราว

เพราะว่าท่าทางของผู้เสียชีวิตเนี่ย
อันนี้ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นนะอันนี้ย้ำว่าเบื้องต้นนะ
ลักษณะคล้ายกับว่าถูกกระทำชำราวด้วย
เพราะว่าที่ไปเจอคือกระดูกขามันถูกแบะออกใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่ามันคือท่าที่อาจจะถูกแบบ
ถูกกระทำชำราวอยู่แล้วเธอก็เสียชีวิตท่านั้นไป
แต่ตำรวจบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องพิสูจน์ก่อนนะคะ
เพราะว่ารักษณะของศพที่มันเป็นแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าขึ้นอืดแล้วศพอาจจะผิดรูปก็ได้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนในบัตรประชาชนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่อย่างไร
ต้องไปติดตามว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ